ท่านผู้ชมครับคุณแพทย์นับประพาตกลงดาราพิธีกรชื่อดังท่านนี้ไม่ติดโควิดนะฮะ
ค่ะเธอแจ้งผลล่าสุดแล้วนะครับแต่เมื่อวานพอมีข่าวว่าติดโควิดเนี่ย
ก่อนที่จะไป เข้าสถานที่รักษาตัวเนี่ยได้โพสต์คลิปเอาไว้
บอกว่าโอ้โหเป็นห่วงคุณแม่คุณแม่ป่วยติดเตียง

เดี๋ยวดูบรรยากาศตรงนี้หน่อยนะครับ
ดูแม่หน่อยนะ แต่อาจจะลำบากหน่อยนะโทษที
ไม่เป็นไรเลย แพทก็อยากไปดูแม่แต่ว่าแพทกลัวแม่ติดไง ไม่เป็นไรเลยพี่แพท
ลูกชายน้องเรสซิ่งเนี่ยมาตบไหล่คุณแม่เบา
เหมือนกับปลอบใจคงจะเห็นว่าคุณแม่คงจะเครียดเรื่องอะไรนะครับ
คือพอคุณแพทย์เนี่ยไปรักษาตัวเนี่ยนะครับ
ก็ต้องให้น้องเนี่ยน้องเรสซิ่งเนี่ยไปอยู่กับทางญาติญาติในการช่วยกันดูแลเนี่ย
คือช่วงไทม์ไลน์ที่คุณแพทย์ชี้แจงเมื่อวานเนี่ยมีคนในสังคมออนไลน์ไปเห็นภาพ
บอกเอ๊ะคุณแพทย์ แจ้งไทม์ไลน์ไม่ครบหรือเปล่าเห็นไปเช็คอินอยู่โรงแรมแห่งหนึ่งที่พัทยา นะ
ทีมข่าวบันเทิงของเราก็สอบถามไปยังคุณแพทย์นับประพานะครับ
ตอนที่เธอไปอยู่ที่ฮอสพิเทลแห่งหนึ่งนะครับเธอบอกว่าความจริงแล้วเนี่ยโอ้โหไปมาตั้งแต่นู่น
เก้ากรกฎาคม นี่ฮะภาพนี้นะฮะแต่เพิ่งลงไอจีเพราะว่าตั้งใจว่าจะโปรโมทในช่วงวันเกิดของเธอ
ก็คือสิบหกกรกฎาคมเป็นการไปทำคอนเทนต์รีวิวให้กับโรงแรมแห่งหนึ่งนะฮะ
เธอก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้เรียบร้อยนะครับแต่มาดูเรื่องผลของเธอดีกว่า
ค่ะคือคุณแพทย์เนี่ยตรวจสี่รอบนะคะตรวจสี่รอบรอบที่สี่นี่คือตรวจแบบละเอียด
ชัวร์แล้วไม่พบเชื้อนะคะไม่พบเลยนะไม่ได้ติดโควิดสิบเก้านะคะ
มันก็เลยทำให้เกิดคำถามว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นกับการตรวจโควิดสิบเก้า
มันก็จะคล้ายกับก่อนหน้านี้คุณสมรักคำสิงคุณแต้วนัทพรที่ตรวจแล้วพบเชื้อ
อีกรอบไม่พบเชื้อแล้วแบบนี้ค่ะ คุณแพทย์ณปภาวันนี้ได้โพสต์ภาพขับรถกลับบ้าน ครับ
แล้วก็มีข้อความว่ากลับบ้านก่อนนะนี่นะคะ ทีมข่าวก็เลยถามคุณแพทย์ว่า นี่
ตกลงยังไงคุณแพทย์อธิบายว่าการตรวจครั้งที่สี่คือเอาเลือดไปตรวจเลย
ผ่านกระบวนการตรวจอย่างละเอียด ผลตรวจก็คือเลือดของเธอไม่ผ่านการติดเชื้อมาก่อน
หมายความว่าไม่ได้ติดตั้งแต่แรก ไม่ได้ติดตั้งแต่แรกค่ะ
มันอาจจะเป็นความผิดพลาดของการสวอปครั้งแรกนะคะ คุณแพทย์บอกว่าเดี๋ยวรอเอกสารยืนยันจากคุณหมอ ครับ
แล้วเดี๋ยวจะโพสต์ให้ดูเลยนะคะแต่ว่าเพื่อความมั่นใจขอกักตัวก่อนแยกตัวออกมาจากที่บ้านก่อนนะคะ
พากลับไปถึงบ้านแล้วไลฟ์ชี้แจงแล้วนะครับ บอกว่าหมอวินิจฉัยว่าผลการตรวจครั้งแรกเนี่ยมัน error นะ

ล่าสุดก็คือเป็นลบไม่พบเชื้อ
จัดอยู่ในกลุ่มคือไม่เคยติดเชื้อนะฮะ
คุณหมอบอกไม่ใช่เสี่ยงสูงเสี่ยงต่ำอะไรทั้งนั้นนะครับ
เดี๋ยวฟังนิดหนึ่งก็แล้วกันนะฮะ ไม่เคยรับเชื้อ
ก็มีถามคุณหมอด้วยว่าสรุปแล้วเกิดอะไรขึ้น
ก็คือสรุปแล้วก็คือคุณหมอบอกว่า ตามนี้เลยค่ะ
ว่าไม่เคยรับเชื้อมาก่อนในระยะนี้

แล้วน้องเอ่ยอะไรเอ่ยก็โอเคเลยค่ะว่าไม่ไม่เป็น
คุณแพทย์ก็ชี้แจงแล้วนะฮะ นะคะ